มาดูเรื่องของคดีฆาตกรรมของชาวต่างชาติกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
ตำรวจก็คุมตัวหนึ่งในผู้ต้องหาที่รับสารภาพว่าไปก่อเหตุฆาตกรรมเพื่อนร่วมชาติชาวอิสราเอลนะครับ
เป็นชาวอิสราเอลนะครับไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โดยยอมรับว่ามีปัญหาเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวจริงครับ
เรื่องนี้นะครับทางด้านของตำรวจนะฮะก็มีการคุมตัวครับหนึ่งในผู้ต้องหานะครับ
ซึ่งเรื่องนี้เราจะไปติดตามกันกับคุณภูริพัฒน์บุญนินนะครับผู้สื่อข่าวของเรา
ซึ่งตอนนี้กำลังจะรอรายงานเข้ามาให้ฟังจากที่เกาะสมุยนะครับ
ซึ่งตอนนี้หนึ่งคนที่เป็นผู้ต้องหายอมรับแล้วว่ามีความขัดแย้งกันจริง
ส่วนอีกหนึ่งคนนั้นยังคงให้การปฏิเสธอยู่
ซึ่งสุดท้ายแล้วเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันกับคุณภูริพัฒน์บุญนินรายงานสดมาจากเกาะสมุยครับ
คุณผู้ชมครับกระบวนการชี้จุดประกอบคำให้การนั้นยังคงไม่สามารถเริ่มต้นขึ้นได้นะครับ
เนื่องจากคณะของรองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางมาถึงที่สพบผุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
ขณะที่การสอบปากคำสองผู้ต้องหาเมื่อวานนี้
ผู้ต้องหาหนึ่งคนให้การยอมรับครับว่าได้ก่อเหตุจริง
แต่อีกหนึ่งคนนั้นยังคงให้การปฏิเสธ
ซึ่งรถตู้ด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ
จะเป็นรถตู้ที่นำผู้ต้องหานั้นไปชี้จุดเพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ส่วนผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนนั้นตำรวจแยกไปฝากขังไว้ที่สพสมุยนั่นเองครับ
โดยผู้ต้องหาที่จะนำไปชี้จุดนั้นคือนายโดเรฟยูซาเลส
ที่เมื่อวานนี้นั้นตำรวจใช้เวลาสอบปากคำนานกว่าเจ็ดชั่วโมง
ทำให้นายโดเลฟนั้นยอมรับสารภาพครับว่าไม่ได้เป็นคนที่ลงมือก่อเหตุจริง
โดยตัวเองนั้นทำหน้าที่แทงนายออกมาออมาอิวจนเสียชีวิต
และสัดทอดว่านายอียานเป็นผู้ขับรถยนต์ไล่ชน
ซึ่งหลังเกิดเหตุได้หลบหนีไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่หอพัก
จอดรถยนต์ทิ้งไว้เพราะรถเสียไม่สามารถขับขี่ต่อไปได้
ยนต์กระเป๋าเสื้อผ้าและอาวุธมีดที่ใช้ก่อเหตุทิ้งไว้
บริเวณรั้วในวิทยาลัยนานาชาตินะครับ
เพื่อไปขึ้นเครื่องที่สนามบินสุราธานี
เดินทางต่อไปยังสนามบินดอนเมือง
ซึ่งจุดประสงค์ปลายทางนั้นต้องการต่อเครื่องเพื่อเดินทางไปที่ฟิลิปปินส์
แต่มาถูกตำรวจจับกลุ่มได้เสียก่อนครับ
โดยจากการสอบปากคำนายโดเรฟนั้นยังยอมรับนะคะว่ามีปัญหากับผู้ตายเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
ที่เคยลงมือพยายามฆ่าน้องชายที่อิสราเอลจริง
และไม่ได้วางแผนที่จะเดินทางมาเพื่อฆ่าล้างแค้น
แต่เป็นความบังเอิญที่พบเจอผู้ตายในพื้นที่เกาะสมุย

ขณะที่ตัวของนายอียานโบคานผู้ต้องหาอีกหนึ่งคน
ยังคงไม่ยอมรับสารภาพนะครับ
จึงทำให้วันนี้นั้นตำรวจไม่สามารถนำตัวไปชี้จุดได้
ซึ่งผู้ต้องหาอ้างว่าต้องการรอทนายความแต่งตั้ง
ที่เดินทางมาจากประเทศอิสราเอล
ที่จะเข้าร่วมกระบวนการในการสอบปากคำ
จึงยังทำให้ไม่สามารถรวมถึงไม่ให้การใดนะครับ
ซึ่งตำรวจนั้นได้ชี้แจงครับว่า
เมืองไทยนั้นมีทนายความอาสาที่แต่งตั้งให้
ซึ่งกระบวนการในการพิจารณาคดีต้องเป็นไปตามกฎหมายไทย
แต่ผู้ต้องหานั้นก็ยังไม่ยินยอมเช่นเดิม
ซึ่งตำรวจนั้นได้นำตัวนาย
โดยแยกกันควบคุมควบคุมตัวไว้นะครับ
ขณะที่การทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันนี้ครับ
ตำรวจใช้กำลังตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบ
ตำรวจภูทรเกาะสมุยกว่าหนึ่งกองร้อย
เพื่อดูแลความปลอดภัยโดยรอบพื้นที่แต่ละจุดที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
บริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลสมุยอินเตอร์
จุดทิ้งกระเป๋าด้านหลังมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สมุย
ร้านเช่ารถยนต์จุดทิ้งรถจักรยานยนต์และจุดอื่นรวมทั้งหกจุด
โดยตำรวจนั้นแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันฆ่าและร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
และร่วมกันพกพาอาวุธมีดติดตัวไปในชุมชนเมืองหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ส่วนข้อหาอื่นที่เกี่ยวข้องนั้นตำรวจยังอยู่ระหว่างการขยายผลและอาจแจ้งข้อกล่าวหาอื่นเพิ่มเติมในภายหลังครับ
คุณผู้ชมครับภายหลังจากนี้นั้นตำรวจจะควบคุมตัวไปชี้จุดเพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
และในช่วงบ่ายตำรวจก็จะนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปที่ศาลจังหวัดสมุยเพื่อทำการฝากขังนะครับ
โดยภายหลังจากนี้ครับตำรวจจะรีบสรุปสำนวนคดีเพื่อส่งฟ้องศาลให้ทันตามกำหนดเวลาครับ
ทั้งหมดนี้นะคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสถานีตำรวจภูธรบ่อผุดครับ